คุณผู้ชมครับก่อนเที่ยงที่ผ่านมาที่จังหวัดตราดเนี่ยนะฮะ
ลมกระโชกแรงนะครับแล้วก็เสาไฟฟ้าเนี่ย

มันรั้งกันยาวเลยยี่สิบต้นครับคุณพระราพร
แล้วคราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าโอ้ไฟดับอะสิ
ดับแต่ว่าถ้าสมมุติจะซ่อมแซม
เฉพาะไอ้เสาไฟฟ้าที่แบบปักกันใหม่
เขาบอกว่าสองวันนู้นนะฮะกว่าจะซ่อมได้
เมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาครับเกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่
จังหวัดตราดนะครับแล้วก็มีลมกระโชกแรงนะครับ
ทำให้เสาไฟฟ้าริมถนนสายสามตราดคลองใหญ่
หมู่ที่สามบ้านห่วงโสมนะฮะโค่นลงมาขวางถนนยี่สิบต้นครับ
เป็นฝั่งขาเข้าตัวเมืองคลองใหญ่นะฮะต้องปิดการจราจรหนึ่งช่องทางเลย
เป็นระยะทางห้าร้อยเมตรอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ
ทำให้ไฟฟ้าดับสิครับตั้งแต่บริเวณการไฟฟ้าบ้านคลองขุดนะครับ
จนถึงหน้าวัดห่วงโสมที่หมู่สามบ้านห่วงโสม
ทำให้ประชาชนเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก
หลังเกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ก็เร่งซ่อมแซมสายไฟฟ้า
โดยนำรถเครนเนี่ยมายกเสาไฟฟ้านะครับ
ส่วนเรื่องการติดตั้งเสาไฟฟ้าใหม่เจ้าหน้าที่บอกว่า
ยังบอกไม่ได้นะว่าจะเสร็จเมื่อไหร่
แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาซ่อมเกือบทั้งคืน
ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้างนะครับ
บ่ายสองสี่สิบคุณผู้ชมดูบนคุณพระพรดูนะฮะ

เมฆมันมาก่อตัวนะครับเป็นภาพที่แปลกตาทีเดียว
คือภาพนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำอำเภอทุ่งใหญ่ครับ
ขับรถทำข่าวมาแหละจะกลับบ้าน
เห็นท้องฟ้าด้วยวิญญาณช่างภาพวิญญาณนักข่าวนะฮะ
เห็นไอ้เมฆมันแปลกมืดคลึ้มปกคลุมทั่วอำเภอ
ก็เลยบันทึกภาพเอาไว้มันเป็นเมฆแบบว่า
เป็นเกลียวคลื่นนะครับขนาดใหญ่นะครับ
ปกคลุมไปครึ่งท้องฟ้าได้
สร้างความแปลกตาให้กับคนที่พบเห็นนะครับ
หลังจากถ่ายภาพเสร็จปั๊บนะพี่เขาบอกโอ้โหฝนตกลงมาแล้วฮะ
ลมแรงด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายอะไรนะครับ